มาต่อกันที่คู่นี้กันบ้างคู่นี้ไม่รู้ว่างานแต่งงานเนี่ยเขาจะอลังการหรือเปล่า
เพราะว่าน้องสาวล่าสุดเนี่ยเพิ่งเปิดตัวไปภาพพรีเวดดงเวดดิ้ง
สำหรับน้องนิวเคลียร์แต่วันนี้มาฝั่งพี่สาวกันบ้างค่ะ
คุณอุ้มลักษณะนะคะกับหนุ่มบอลกฤษณะชีก็โชว์หวาน

เขาบอกว่าเป็นคู่รักที่เปิดตัวปุ๊บก็สาดความหวานใส่กันปั๊บ
แบบไม่เกรงอกเกรงใจคนไร้คู่กันเลยทีเดียวนะครับ
สำหรับดาราสาวสุดเซ็กซี่
อุ้มลักษณะและบอลกฤษณะนักธุรกิจแห่งเมืองเจียงไม้เจ้า
ล่าสุดค่ะก็เพิ่งฉลองครบรอบหกเดือนที่คบกันเมื่อวันที่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะฮะ ค่ะ

แล้วก็ขอบคุณสำหรับรองเท้าที่แฟนนุ่มมอบให้เป็นของขวัญด้วย
ซึ่งรูปแบบทรงสีเนี่ยมันเหมือนกันเป๊ะเรียกได้ว่าแฝดอะ
เดินเป็นรองเท้าแฝดใส่ด้วยกันรองเท้าคู่
สื่อความหมายทำนองว่าเราจะเดินไปด้วยกัน

ส่วนทางด้านคุณบอลกฤษณะก็โพสต์ภาพที่ถ่ายด้วยกันเป็นรูปแรก
สมัยที่เจ้าตัวเป็นเพียงแค่แฟนคลับของสาวอุ้ม
ก่อนจะตามมาด้วยรูปคู่ล่าสุดที่ได้เป็นแฟนคลับของฝ่ายหญิงค่ะ
พร้อมกับข้อความหวานเจี๊ยบเลยว่าครบรอบหกเดือนของเราสองคน
เวลาทำให้เราเข้าใจและรักกันมากขึ้นมีความสุขที่สุดขอบคุณสิ่งดีที่เบบีให้พี่ตลอดมานะครับ
แล้วก็มีในส่วนของรูปนี้เขาบอกว่าขอบคุณที่ขอบคุณตัวเองด้วยนะ
ที่กล้าไปจีบนางฟ้าขนาดนี้ขอบคุณในการตัดสินใจของตัวเองนะฮะ
แต่เขาบอกว่าน้องแต่งก่อนพี่เนี่ยน้องจะต้องให้อะไรนะให้ทองหรืออะไรเป็นการแก้เคล็ดนะ

อยากได้ทองไหม อยากได้ค่ะเอาแต่งเลย